อบตมหา
กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุก

ที่ต้องการบริเวณแปลงเศรษฐกิจพอเพียง
ของโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาว
ครบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มลงมือทำกันได้เลย
มาตามดูทีมสีส้มกันก่อนครับ
เริ่มจากการย่างซี่โครงหมูทิ้งไว้แบบที่เห็น
จากนั้นก็ตั้งกระทะเพื่อต้มผักกวางตุ้ง
ส่วนลูกทีมที่เหลือเนี่ยก็หั่นผักรอล่ะครับ
หน้าตาซี่โครงหมูย่างราดซอสเต้าเจียวของทีมสีส้ม
จะออกมาเป็นยังไงยังไม่รู้ครับ
แต่ที่รู้ๆเนี่ยตอนนี้พวกเขาเริ่มทำน้ำราดจากเต้าเจี้ยวกันแล้วล่ะครับ
และตอนนี้ทีมสีส้มก็เริ่มเอาซี่โครงหมูขึ้นใส่จานแล้ว

เห็นแล้วก็น้ำลายสอตามล่ะครับ
ซึ่งก็เท่ากับว่าเมนูซี่โครงหมูราดซอสเต้าเจียวของทีมสีส้ม
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
หันไปดูทีมสีฟ้ากันบ้างครับ
กับเมนูปลานินนึ่งเต้าเจียว
เริ่มจากการนำตะไคร้ซอยยัดเข้าไปในตัว
จากนั้นก็นำไปนึ่งใน

ในระหว่างที่รอปลานึ่งสุกเนี่ย
ทีมสีฟ้าเขาก็ทำน้ำจิ้มเต้าเจียวสูตรเด็ด
ดูจากสีหน้าแล้วคงจะแซ่บหน้าดูล่ะครับ
มีการแบ่งให้อีกทีมแซ่บด้วยละเนี่ย
อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าข่มกันหรือเปล่าครับเนี่ย
และตอนนี้ครับก็ดูเหมือนว่าปลาเนี่ยจะสุกแล้วล่ะครับ
ดูสีเนื้อปลาสิครับ
ขาวน่ากินน่ากิน
ทีนี้ก็เหลือแต่ซอยเครื่องเคียงล่ะครับ
ในที่สุดเมนูปลานินนึ่งราดซอสเต้าเจียวของทีมสีฟ้า

ทีนี้ก็ได้เวลาที่จะให้กรรมการได้ชิมกันแล้วว่า
เมนูที่ทำจากเต้าเจียวของทีมไหนจะเด็ดสะดาวกว่า
เอาละครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เมนูแบบอึมครึมแน่
เพราะว่าเราอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์

ออกมาหน้าตาท้ายที่สุดนะครับ จะเป็นแบบไหน ยัง ไม่เห็นแบบสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยซ่อนเอาไว้เหมือนกัน ผมก็เห็นวิธีการบ้างน้องอืมยัง ค่ะ
พลอยก็จะเห็นเยอะหน่อย ว่า เป็นอย่างงู้นอย่างนี้คณะกรรม ใช่
มา ทั้งสองทีมยกไปเสิร์ฟคณะกรรมการเลยค่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเปิดนะครับเชิญครับ

ต้องห้ามเปิดกลางทาง

ทีนี้ต้องชิมแล้วว่าที่
จะเป็นปลานึ่งราดซอสเต้าเจี้ยว
เหมือนนึ่งมะนาวอันนี้นึ่งซอสเต้าเจี้ยว อันนี้ซี่โครงหมูราดซอสเต้าเจี้ยวใช่ค่ะ
เชิญท่าน ประหลัดลองชิมก่อนครับ เชิญครับท่านประหลัด

คุณพ่อคุณแม่สอนให้เวลาชิมอาหารให้ดูเรียบร้อย
ยิ่งเป็นศิลปินยิ่งต้องเรียบร้อย
ใช้ช้อนตัดตัดซี่โครง

มีมารยาทมากนะครับผม
ถ้าจะอย่าแย่งกันค่ะใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆ

ได้เลย ครับ ท่าน ปลาได้เลยค่ะ เชิญ

รสชาติอันนี้เป็นยังไงท่านรู้สึกว่ายังไงรสชาติ

เออ อันนี้ความนุ่ม
และดูสีสันเนี่ยดูดูดูการแต่งแต่ง

ไปหมดเลยกระดูกอ่อน ยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยค่ะ

ผมว่า มันก็ก็หมักดีก็เข้าเข้าเนื้อ

ซี่โครงหมูราด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร เพิ่งเคี้ยวเสร็จกำลังจะเจาะต่อจานที่สอง
เมื่อกี้เห็นประหลัดทานแต่เฉพาะปลาอย่างเดียว
การทานปลาเนี่ยมันต้องมีทั้งเต้าเจี้ยว

ขนาดพระเทศยังไหว้แล้วเครื่องเทศยังไม่ไหว้ได้ไง

ไปเล่นไปเล่นที่โรงเรียนไป

แต่จริงๆใจผมผมเป็นคนชอบทานปลานะครับ

เพราะว่าทานหมูนุ่มแต่ปลานี่เป็นอาหารที่เราชอบ
ยา อะทีนี้พี่ยง

ทำไมพี่เป็นคนแบบนี้ล่ะครับ

ผมว่าเขา เอ่อรสชาติเนี่ยมันจะ เนื้อมันนุ่มๆ
แล้วก็กระดูกอ่อนเนี่ยมันคือจ

กลิ่นของมันน่ะคือกระดูกก็อร่อย

ปลาเนี่ยเราทานปลาอย่างเดียวไม่ได้

เรียกว่ากรรมการทั้งสามท่านครับ
หนักใจกับการตัดสินน่าดูล่ะครับ
เพราะหมูของทีมสีฟ้าเนี่ยก็นุ่มครับ

ทำออกมาได้สะเดาถูกใจกรรมการ

ผู้ชนะจะต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ

ฟ้าหรือส้ม

ยกครับ

คุณสองอันแล้วมันจะชนะยังไง

เอ๊หนึ่งสองสามเอ๊
เอาซะลุ้นเลยล่ะครับพี่ยิ่งยง
แต่แล้วเมนูซี่โครงหมูราดซอส
เต้าเจี้ยวของทีมสีส้มก็สะเดาถูกใจพี่ยิ่งยงมากกว่า
ทำให้ทีมสีส้มเป็นฝ่ายชนะนั่นเองล่ะครับ
แต่แหมอยากรู้เหตุผลจังเลยล่ะครับพี่ยิ่งยง

เพราะว่าความยากของหมูเนี่ย

คือหมูเนี่ยเวลาจะไปอบเนี่ย
มันต้องใช้เวลาในการอบแล้วต้อง
ต้องอย่างปลานี่ไปนึ่งแล้วก็เอาเครื่องเทศลงไปมันก็ง่ายๆ
และทีมที่ชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปมอบรางวัลนะครับ ทีมสีส้ม

เรามามอบเงินกันดีกว่านะครับสำหรับอบตขอปรุงนะครับ รับเงิน
หนึ่ง หมื่น บาทสำหรับทีมสีส้มค่ะ รับไปเลยหนึ่งหมื่ น

ครับผม เอาละครับรับเงินกันไปเรียบร้อยนะครับ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในอบตขอแรง อบตมหาสนุก